คุณเสกนี่น่าจะเป็น Talk of the Town ไม่จบไม่สิ้น

เรื่องที่ทำให้อากาศหนาวมันอุ่นแล้วมันร้อนขึ้นมาคือคุณเสกเลย

ต้องบอกว่าคุณเสกเขาเป็นการทิ้งบอมเอาไว้ลูกใหญ่ลูกโตมาก

พอรอดพ้นคดีมา

เขาบอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเราก็มากินข้าวสังสรรค์กันตามภาษาพี่น้อง

ทั้งตำรวจที่นครศรีทั้งตำรวจสนคันนายา

ถูกต้องแล้วก็ยังพาดพิงไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สุดท้ายคุณผู้ชมมีคำสั่ง
มีคำสั่งย้ายนายตำรวจใหญ่เข้ากรุไปเลยนะครับ
จากเหตุการณ์นี้แหละไปโพสต์ภาพกับคุณเสกนะฮะ
ข้อความที่พาดพิงไปถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ถูกโพสต์เมื่อสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้

คุณคิดว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
กับการจับคนยิงปืนขึ้นฟ้า
ถ้าพี่แป๊ะวงเล็บพบตร.
คิดว่ามันเกินไปก็ช่วยสั่งลูกน้อง

พี่พูดเองตอนคุยโทรศัพท์กับผมที่นครศรีธรรมราช
ว่าเราเป็นพวกเดียวกันด้วยความเคารพครับพี่

โอ้โหอะไรคือที่บอกว่า

อะไรคือการคุยโทรศัพท์กันที่นครศรีธรรมราช

เอ๊ะมันหมายความว่ายังไง มันเป็นงานทิ้งบอม

ข้อความดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตเข้าไปวิภาควิจารณ์อย่างหนัก

พลตำรวจเอกจากทิพย์โทรศัพท์ไปคุย

เสกโลโซก็โพสต์ในเฟซบุ๊คอีกครั้งหนึ่งนะว่า
พรุ่งนี้หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในทุกฝ่าย

พวกที่เขียนข่าวและคอมเมนต์อยากให้ทะเลาะกับตำรวจก็พอได้แล้ว
พรุ่งนี้ถ้าทุกคนหยุดจะหยุดโพสต์สองวัน
เดี๋ยวนะใครเขียนข่าวให้ทะเลาะกับตำรวจนะคะ

และสิ่งที่พี่โพสต์ลงมานี่รักกันเนาะ
เนี่ยฮะอย่างที่บอกไปมันเป็นบอมนะครับ
และก่อนหน้านี้ในเฟซบุ๊คคุณเสกโลโซได้โพสต์ภาพเกี่ยวกับการจัดเลี้ยงสังสรรค์ภายหลังได้รับการประกันตัว

ผู้กำกับรังสรรค์สารวัตรทีสจแทนเป็นตัวแทนตำรวจนครมาสังสรรค์ตามประสาพี่น้องกันร้านอีสานบ้านสวน
นี่เขียนไว้ตามภาษาพี่น้องกัน

จนทำให้กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งตั้งกรรมการเลยครับ
เนื่องจากว่าฝ่าฝืนคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือคำสั่งนี้เขามีอยู่แล้วห้ามตำรวจแสดงกิริยาอาการลักษณะที่อาจจะเข้าใจว่า
มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัว
ใช่เขามีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะสำหรับข้อบังคับนี้ ยังอีกยังอีกเหรอคะ อืมถูกต้องอะยังไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมมหากาพย์ครับคุณเสกยังโพสต์ภาพนี่ฮะนั่งดื่ม กาแฟ สังสรรค์กับตำรวจเป็นพันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชและพลตำรวจตรี ภาพนี้ดิฉันว่า พีค
ประสบโชคพร้อมมูลในห้องสืบสวนของโรงพักคันนายาว
ถือเป็นเจ้าของสำนวนคดีคุณเสกที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ

ร้อนไปถึงท่านพันธุ์ตำรวจเอกสิงห

ก็แหม่คือภาพอยู่ในสอนอใช่ไหมคะ

ถูกต้องนี่อันนี้เป็นภาพไลฟ์เฟซบุ๊ก

ก็เป็นการชี้แจงภาพที่ปรากฏพร้อมทั้งพาไปชม

แล้วยืนยันว่าภาพที่คุณเสกโพสต์เนี่ยมันเกิดขึ้นปีห้าสี่
ตอนนั้นพลตำรวจตรีประสบโชคไปเยี่ยมเสก
สมัครใจบำบัดยาเสพติดที่ถูกคดีในช่วงนั้น
แล้วก็จับได้ว่าเสพยาปีห้าสี่
แล้วก็ขอไปเยี่ยมเสกตามสิทธิ์
ไปฟังเสียงของท่านไลฟ์สดก่อนหน่อยยาวเลยฮะ
ถ่ายภาพไว้ ฉะนั้นจึงขอเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนนะครับ
ภาพที่ปรากฏออกไปนะครับคือในห้องอยู่ในห้องฝ่ายสืบสวนสนคันยา
ชูกำลังอะเป็นเป็นเป็นเครื่องดื่มที่เจ้าหน้าที่
ฝ่ายตำรวจที่ทำงานทั้งคืนครับ ดื่มนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ทางฝ่ายคุณเสกหรือว่า ผู้ที่เข้าเยี่ยม
ดื่มแต่อย่างใดนะครับ

คือมาเยี่ยมเพราะว่าที่คุณเสกสมัครใจ

ถ้าถูกจับในกรณียาเสพติดเนี่ยก็จะเข้าข่ายเป็นผู้ป่วย
ต้องถูกส่งไปบำบัดอยู่แล้วเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วันใช่ไหม
ต้องแต่ชาวเน็ตถามว่าแล้วไปเยี่ยมด้วยเหตุผลอะไร
สนิทกันหรือเปล่าทำไมถึงต้องไปเยี่ยมแล้วก็แหมดูสนิทสนม
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพที่คุณเสกโพสต์ออกมาเนี่ย
โอ้โหเป็นบอมลูกใหญ่จริงแล้วลงลูกใหญ่ใส่นายตำรวจหลายต่อหลายคน

ถูกล่าสุดเนี่ยจากกรณีภาพพวกนี้แหละ

รายงานมาที่พลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะว่า
ออกคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
กรณีที่พันธ์ตำรวจเอกสิงสิงห์เดชผู้กำกับการสอนอคณะยาวเนี่ย
ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายคู่กับเสกโลโซในห้องสืบสวนของสอนอ
ประเด็นก็คือมันอยู่ในห้องสืบสวนไง
ลักษณะกิริยาท่าทางทางตำรวจเขาบอกว่ามันดูไม่เหมาะสม
และมีการลงโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเสกโลโซไปอีก
ในช่วงเวลาที่มีคดีแบบนี้อีก
นอกจากการตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะคะ

คือให้พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์ย้ายมาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ

จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงโดยสาเหตุการย้ายครั้งนี้ก็แน่นอน
เรื่องจากรูปถ่ายนี่แหละค่ะเพราะว่าคือดูยังไง
มันก็ถือว่าขัดคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ดิฉันอ่านให้ฟังเลยนะเขาระบุบอกว่า
ห้ามจัดให้ยินยอมหรืออนุญาตให้บุคคลใด
บันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของตำรวจ
ขณะอยู่ร่วมกับผู้ต้องหาหนึ่งแล้วนะอีกข้อหนึ่ง
และห้ามตำรวจแสดงกิริยาอาการ
ในลักษณะที่อาจทำให้บุคคลอื่นเข้าใจในธรรมนองว่า
มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัว
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

ยกนิ้วไลค์หน้ายิ้มแย้มนั่งใกล้ชิดสนิทสนม
แถมมีแคปชั่นที่คุณเสกเขียนไว้อีกว่า
ตามภาษาพี่น้องเป็นพวกเดียวกัน

อันนี้เรื่องที่สนคันนายาว
มันมีภาพมีเรื่องที่พาดพิงไปถึง
พื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปเลยฮะจากกรณีที่มีภาพ
สองนายตำรวจคือพันธุ์ตำรวจโทษธิรพลพุ่มชัย
แล้วก็ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกบรังสรรสุขเกื้อนะครับ
ที่นครศรีก็ปรากฏในภาพในโซเชียลด้วย
เพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มันเกี่ยวขึ้นกับเรื่องนี้
แต่ปรากฏว่าท่านเองไม่อยู่ครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะผู้สื่อข่าวก็ติดต่อทางโทรศัพท์ไปหาท่านพันธบทโทธิรพล
ซึ่งได้กล่าวว่าหลังเสกได้รับการประกันตัวที่ศาลก็ได้ติดตามไปดูแลในเรื่องของความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อย
เพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนเพราะเป็นที่รู้กันว่ามีความสุ่มเสี่ยง
นักร้องชื่อดังคนนี้มักจะทำอะไรพิษดารตามสไตล์ของเขา
ซึ่งในพื้นที่อาจจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบก็ไปดูแลไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรือมีอะไรแอบแฝงใด
ก็ชี้แจงให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบในเบื้องต้นก็เลยปรากฏเป็นภาพนี้ขึ้นมา
ท่านบอกว่าท่านไปดูแลเพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นคำชี้แจงของตำรวจนะฮะ อะ อืม เพื่อความปลอดภัย
ให้คุณผู้ชมก็ตัดสินไปตามรูปการของสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ทีนี้พูดถึงเรื่องยาเสพติดไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ

เป็นหนึ่งในนักร้องคนในวงการบันเทิง
ถูกจับตามองในเรื่องของยาเสพติดมากที่สุดคนนึง
แล้วพลตำรวจโทสมหมายยังบอกอีกด้วยว่า
จริงไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีอีก
เขารอสืบต่อหาตัวการใหญ่อยู่ค่ะ
พลตำรวจโทสมหมายนะคะก็ออกมาพูดถึง
กรณีนายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ
ถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติด

โดยบอกว่าจากการสืบสวนของตำรวจปราบรามยาเสพติด

มีชื่อของเสกโลโซอยู่ในรายชื่อ
บุคคลในวงการบันเทิงที่ตำรวจจับตาดูมาโดยตลอด
แต่เนื่องจากเป็นเพียงผู้เสพค่ะ
ตำรวจต้องการแหล่งซื้อขาย

ที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้เปิดเผยข้อมูล
ซึ่งหลังจากนี้ถ้าตำรวจท้องที่ประสานขอข้อมูล

จากนี้ยังบอกด้วยว่ากลุ่มดาราที่จับตาอยู่ขณะนี้เนี่ย
นอกจากเสกโลโซแล้วยังมีอีกหลายกลุ่มเลยนะคะ
ทั้งกลุ่มผู้เสพกลุ่มผู้ค้า
โดยเฉพาะในพื้นที่ย่านวัชรพล

มีคนในวงการบันเทิงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะคะ ต้องรอสืบสวนแล้วก็นำไปสู่การจับกุมซะก่อน คาดว่าภายในปีนี้เข้าถึงเป้าหมายได้ แน่นอน คือ พลตำรวจโทสมหมายเนี่ยทิ้งบอมมาโดยตลอดเลยอันนี้ก็เป็นการทิ้งบอมใส่วงการบันเทิงแน่นอน
แต่ละลูกนี่ก็แบบทั้งหนักทั้งใหญ่ทั้งนั้นเลยแล้วพอทิ้งแล้วระเบิดด้วย
ถูกต้องครับคดีนี้คงจะเป็นมหากราบแหละติดตามกันทั้งฝากฝั่งของคุณเสกแล้วก็ฝากฝั่งของตำรวจเอง